ไหนว่าหมดสติอะไหนว่าหมดสติ
นมสิบหกสามสอง หมวดหมวดขึ้นรถคุณขึ้นรถ
ก่อน ขึ้นรถก่อนหมวดขึ้นรถก่อน ไอ้นี่ตำรวจมาเลย
ยินไหมเนี่ย มาช่องหกศูนย์จากกู้ภัยพนมเปลี่ยน

เพราะว่าตอนไปไปเป็นกู้ภัย

โดนพวกต่อยซะนั่นน่ะเข้าไปมุดเข้าไปเจอไปช่วยเขา
เขาบอกมีคนหมดสติอยู่ในรถกระบะคันนี้ที่ไหนได้ผู้ต่อยเอานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับกู้ภัยพนมสารคาม
ได้รับแจ้งบอกโอ้โหไปหน่อยดูหน่อยกู้ภัยมีคนหมดสติอยู่ในรถกระบะ
จอดอยู่ริมถนนสามศูนย์สี่เนี่ยนะในเขตตะบนเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคาม
ก็ขับไปช่วยพอไปถึงครับว่าที่ร้อยตรีภูวนนท์วรพุทธท่านเป็นอาสากู้ภัย
ก็ไปตรวจสอบที่รถกระบะก้มเข้าไปเจอผู้ชายวัยกลางคนนะครับ
โอ้เหยียบคันเร่งอยู่รถดังบันบันบันบันเข้าไปถามเข้าไปถามปั๊บ
แล้วเขาตอบไหมไม่ได้ตอบเขาต่อยเอาทีนึงครับที่หน้า
ก็ต้องถอยออกมาอย่างในคลิปนั่นแหละว่าที่ร้อยตีภูวนนท์เนี่ยเล่าบอกว่า
ผู้ชายคนดังกล่าวลงมาจากรถแล้วมาด่าเขาแล้ววิ่งไล่จะทำร้ายด้วย
จนทีมงานนะครับต้องแจ้งตำรวจสภ.เขาหินซ้อนให้มาช่วยระงับเหตุ
ผู้ก่อเหตุคือนายธีรวัตรหานกลางอายุห้าสิบปีเมาอะเมานะ
คุมสติไม่ได้แล้วชาวบ้านแจ้งว่าหมดสติเมาหลับอยู่ในรถนะครับ
พอฟื้นขึ้นมาก็จะสตาร์ทรถสตาร์ทรถก็เกียร์ไม่ได้เข้า
มั้งเหยียบคันเร่งดังนะนะครับตำรวจแจ้งข้อหาสิเมาสุราและประพฤติตนวุ่นวาย
ทำร้ายผู้อื่นไม่ถึงนะครับแก่เหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ปรับห้าพันยังไม่พอนะครับเขาบอกว่าคุณต้องจ่ายค่าทำขวัญปลอบขวัญ
ให้คู่กรณีด้วยอีก สองพัน บาทครับ